เราพูดคุยกับคุณธาราเขตน้องเขตอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับน้องเขต
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ สวัสดีครัครับ
โอ้โหเป็นยังไงบ้างฮะสบายดี

ช่วงนี้อาจจะเห็นไลฟ์หนักหน่อยนะ
ใช่ครับผมก็ช่วงนี้ไปไปทางต้นไม้ซะเยอะครับเพราะ ว่า
ก็อย่างอย่างที่ทราบครับสถานการณ์ตอนนี้มันทำให้หลาย ๆ อย่างมันมันหยุด stop ไป
หลาย ๆ เรื่องเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์มากที่สุดนะครับผม
ครับนี่อย่างที่เห็นข้างหลังของน้องเขตนะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าต้นไม้เพียบเลย
นี่ต้องถามก่อนถึงเรื่องของโควิดที่ส่งผลกระทบต่อเรามันส่งยังไงบ้าง
แล้วทำให้เราหันมาหาเรื่องของต้นไม้ยังไงฮะ
ต้องบอกว่าเราเราปลูกต้นไม้มามามามาตลอดอยู่แล้วครับ แต่ก็ไม่ได้เคยคิดที่จะขายอะไรเงี้ยครับผมจน ครับ
จนโควิดปีที่แล้วนะฮะก็ก็ผ่านการกักตัวหลายๆรอบมาเลยครับผม
ก็มีซื้อไม้เข้ามาเล็กๆน้อยๆจนปีนี้ครับมันมันมันเริ่มเอ่อมันเริ่มสูงขึ้นมันเริ่มแบบหลายๆอย่าง ครับ
มันหยุดแบบโดยอัตโนมัติเร็วขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลยมาเริ่มขายเริ่มขายบ้างเล็กๆน้อย
คราวนี้มันจากหลักสิบหลักร้อยหลักพันจนแบบขายได้เป็นหมื่นเป็นแสนอะไรเงี้ย
เคยคิดไหมฮะว่าเราเนี่ยต้องมาแบบโอ้โหขายต้นไม้อยู่หน้าเฟสแบบนี้
ไม่เคยคิดเลยครับ ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะมาเวนี้เลยครับผมมาแบบมาแบบงงๆเลยครับผมครับ
แล้วก็คือด้วยความที่เราเรารักธรรมชาติรักรักรักต้นไม้อะไรอยู่แล้วครับผมมันก็เลยมันก็เลยง่ายครับมันก็เลย ง่ายสำหรับผมนะครับแต่ ครับ
แต่ก็มีมีมือใหม่หลาย ๆ คนมีพี่ๆในวงการต้นไม้แนะนำมาเยอะแยะมากมายก็ก็ดีครับผมดี
เลือกเองครับเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งนั่งตัดตัดชำเสร็จเนี่ยกำลังแช่อยู่ข้างหน้าผมเลยครับ

โอ้โห สวยมากสวยมาก
วิธีการในการขายของน้องเขตเป็นยังไงครับ
ยังไงหมายถึงว่าลูกค้าจะถูกใจต้นไม้ที่เราเลือกมาไหม
หรือมีวิธีการหรือเคล็ดลับอะไรบ้างแนะนำคนอื่นบ้างน้องเขต
ก็ต้องบอกว่าต้องบอกว่าเขตพยายามคัดต้นไม้ที่สวย สวยๆมานะครับครับ
แล้วก็ก็ทุกอย่างมันเป็นไปตามตามความพึงพอใจของผู้ซื้อกับผู้ขาย
ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะต้นไม้แต่ต้นมันก็จะมีความสวยแตกต่างกันไป
มันเป็นความพิเศษของเขาไม่ว่าจะเป็นด่างมากด่างน้อยเขียวมากเขียวน้อย
หรืออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ครับ แต่สุดท้ายแล้วนะผมต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่า
อยากจะมองเป็น business ก็ได้หรืออะไรเงี้ย แต่บอกว่าอะราคามันจะตกไหมราคามันจะขึ้นไหม ผมเลยอืม เออครับ
ผมเลยบอกผมผมต้องตอบทุกคนเสมอว่าให้เลือกต้นไม้ที่คุณชอบครับ
ถ้าวันหนึ่งมันเกิดเป็นอะไรมาอย่างน้อยมันก็เป็นสิ่งที่คุณชอบครับ
อันนี้สำคัญมากเนอะไม่ใช่ว่าเราตามกระแสเขาอย่างเดียวหรือว่าเทรนด์ตอนนี้มันมา
แล้วก็หลังๆมาก็พอเราได้ขายต้นไม้ต้องบอกต้องบอกอย่างที่อย่างที่เคยบอกพี่ไปว่า
ก็ได้นำพวกต้นไม้นะครับผมส่วนหนึ่งของส่วนตัว แล้วก็มีพี่ๆส่งส่งเอ่อพวกแบรนด์ที่ทำจากต้นไม้ครับ
เป็นสยามตานีเป็นกระเป๋าที่ทำจากกล้วยอะไร
ครับผมกระเป๋าใบนี้ทำจากกล้วยนะฮะนี่งานดีมากนะครับแบบนี้
ส่งมาให้ผมแล้วก็ประมูลไปนะครับทุกอย่างจบเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว
โห สุดยอด นะฮะ ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนนะแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้มีอีกหนึ่งโปรเจกต์ครับผมเราก็ พยายามจะทำให้ได้ทุกเดือนครับ
ก็จะเอาต้นไม้มาครับแล้วก็จะประมูลครับแล้วก็จะนำเงินส่วนนั้นครับ
ไปเป็นซื้อข้าวกล่องครับแล้วก็นำจะจะนำไปมอบให้ตามชุมชนครับ
โอ้โหสุดยอดฮะเพราะเป็นยุคที่ต้องมีการแบ่งปันเนอะ
พี่เห็นน้องเขตเนี่ยเวลาลงโซเชียลเนี่ยมักจะติดแฮชแท็กแฮชแท็กหนึ่งไว้เสมอ

แฮชแท็กชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปครับผม อืม
ก็ตามตามคำที่พูดเลยครับชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไป
ก็คือ ผมเป็นเด็กบ้านนอกหนึ่งคนนะครับที่ที่เข้ามาทำงานอะไรเงี้ย
ถูกถูกคุณพ่อคุณแม่สอนมาด้วยด้วยด้วยแบบว่าด้วยความอดทน
เพราะว่าเราเกิดเราผมเป็นหนึ่งคนที่ที่เริ่มจากศูนย์นะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับบอกพี่ก่อนว่าผมครับ
ผมเป็นเด็กยากจนหนึ่งคนที่วันนี้มาไกลเกินกว่าที่ที่ตัวเองตั้งใจไว้มากๆแล้วครับ
มันเลยแฮชแท็กนี้มันเลยมันเลยมันเลยถูกถูกใจผมมากครับ
เพราะว่าผมลำบากมามากๆแล้วครับลำบากมา
แล้วแล้วเชื่อว่าความพยายามของเราต่อให้พยายามแค่ไหนมันเถอะมันจะสำเร็จแน่นอน
เชื่อ เถอะครับ ไม่มีมีคนลำบากกว่าเราเยอะแยะครับครับ เออ
โอ้โหนี่พี่บุ๊คขนลุกเลย

บอกอะไรให้กับคนที่แบบว่ายังคิดไม่ออก
หรือว่าตอนนี้มันหมดกำลังใจเหลือเกิน ก็

สถานการณ์โควิดนะครับทำให้หลายๆคนค้นพบตัวเองเยอะแยะมากมาย
แล้วเรื่องความสามารถหลาย ๆ อย่างนะครับ อยู่แค่พี่ๆพี่ๆทุกคนจะกล้าหรือเปล่านะครับ
ความสามารถนะครับมันมันไม่อยู่ที่ขาครับมันอยู่ที่ใจเราครับว่าเราจะกล้าเดินหรือเปล่า
โอ้โหขอบคุณฮะน้องทาราเขตครับที่มาให้กำลังใจทุกคนนะ
โอ้โหได้ยินจากใจแล้วแบบโอ้โหหลายคนอาจจะฮึดสู้ตามน้องเขตนะ
ขอบคุณน้องเขตจริงนะครับ